ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

แต่ก่อนจะไปทำงานเขาจะมากราบไหว้เราทุกวัน
ที่สุดเลยคือเรื่องสุขภาพ
ตอนนี้เป็นหลายโรคมากเลยเป็นเยอะมาก
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเป็นเรื่องตาด้วย
ที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ได้ทุกวันนี้ก็เพราะผู้หญิงคนนี้
เขาคอยบอกคอยสอนเราทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้ววันนี้ค่ะผู้ที่มารออยู่แล้วนะคะ
เขามาด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมค่ะ
เขาจะมาทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าความรักไม่มีพรมแดน

นั้นต้องไปชมในภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ

อาชีพพนักงานชั่วคราว
ทุกวันนี้ที่เป็นห่วงเลยเป็นห่วงแฟนครับ
เพราะว่าแฟนอายุมากแล้ว
อายุห่างกันถึง ยี่สิบห้า ปี
ตอนนี้แฟนอายุหกสิบสองปี
เราคบกันมาตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ดปี
แล้วก็แฟนอายุ สี่สิบสอง ปี
โดยรวมแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็ สิบเก้า ปีแล้วครับ

แฟนผมเป็นโรคความดัน
เบาหวาน ไขมัน เกาต์ กรดไหลย้อน
แล้วก็ตอนนี้เพิ่งมาใหม่เลยก็เป็นเกี่ยวกับตาครับ

ก็คือถ้าไม่ได้ทำการผ่าก็จะมองไม่เห็นนะครับ
เจอแสงแล้วก็จะแสบตาน้ำตาจะไหล
คือเราสงสารถ้าเราเป็นแทนได้เราก็อยากจะเป็นแทนเขา
โดนแสงไม่ได้มันจะปวดหัวปวดเบ้าตาทีน้ำตาไหลมากเลย
ตอนนี้หมอก็บอกว่าต้องรีบรักษาไม่งั้นมันจะ
ตอนนี้ก็กำลังหาเงินกันเงินก็ไม่ค่อยมีเนาะอยากจะไปแบบว่ามันเป็นยานอกบัญชีเพราะถ้ายาก็เป็นยาหยอดตาในบัญชีเขาก็ให้ได้

พวกพวกเกี่ยวกับเลนเนี่ยเขาให้ไม่ได้
มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะเป็นโรคเกาต์

ก็ต้องแบกจากบ้านอีกไปขึ้นถนนไปหาหมออะ
คือทุกโรคที่เขาเป็นคือเราก็ห่วง
เราก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรอยากให้เขาแข็งแรง
เราก็จะดูแลเขาเท่าที่เราดูแลไหว
สิ่งที่กลัวที่สุดเลยคือกลัวเขาจากไป
กลัวขนาดแบบที่บ้านเราอะจะมีรูปเหมือนคนที่จากไปแล้วอะ

แล้วมันก็จะมีที่ว่างช่องว่าง
เราก็เลยไม่อยากให้ที่ว่างตรงนี้ต้องเป็นรูปคนอื่นขึ้นไปแทน
เราก็เลยต้องเอาปฏิทินไปแฝนทับที่ไว้เพื่อที่จะไม่ให้มีคนต่อไป
บางทีกลางคืนเรานอนหรือเราตื่นมากลางดึกอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเรามาเข้าห้องน้ำเราต้องพยายามเดินเตะที่นอนที่แฟนนอนอยู่
เพื่อจะดูว่าเขาตื่นหรือว่าเขามีเสียงตอบโต้ไหม
เราก็ต้องคอยเช็คแต่ถ้าเกิดว่าเขามีขยับตัวแสดงว่าเขาก็ไม่เป็นอะไร
สงสารเขาเหมือนกันแหละบอกว่ามีแต่คนเขาบอกว่าขนาดพี่น้องเขาก็ไม่มีใครชอบนะ
ไม่ค่อยชอบบอกเลิกเลยนะพี่น้องเขาบอกให้เลิกเลยเขาบอกมึงไปเอาทำไมมากินแตงเถาตาย
แก่ก็แก่ทำอะไรก็ไม่เป็นต้องมานั่งเลี้ยงเขาลูกเขาก็มีเป็นหนุ่มโสดมันอยู่แบบนี้ได้ไง
บางครั้งเราก็บอกว่าไปเลยไปหาใหม่เราก็ไม่ว่าเราก็บอกเราอายุมากแล้วบางครั้งจะบอกว่าไปมีเมียเถิดเอาลูกมาจะเลี้ยงให้
เขาบอกไม่ต้องพูดเรื่องนี้เลยเราอยู่ด้วยความเข้าใจไม่ต้องคิดอะไรหรอกถ้าบิ๊กมาอยู่แล้วก็คือบิ๊กก็ดูเขาว่าอย่างเงี้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างจากที่ผมเคยเป็นรอปภ.
ผมก็มันศึกษาหาความรู้
จนผมได้เรียนจบในระดับปริญญาตรี
ก็เป็นความภูมิใจของผมด้วย

ก็ไปทำงานเป็นลูกจ้าง
ในตึกที่เราเคยเป็นรอพออยู่
ตอนนี้ก็อยากได้เงินมา

เพราะว่าอยากจะให้แฟนมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มี
มองอะไรได้เห็นชัดเจนมากกว่ากว่าทุกวันนี้ที่ที่แฟนเป็นอยู่
เราเห็นแล้วเราก็สงสาร
ก็เป็นเรื่องราว ของความรักนะครับ
เป็นความรักที่เรียกว่าไม่มีพรมแดนจริง
เห็นแล้วรู้สึกมีความสุขจังเลยนะความรัก
ไม่ว่าเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้ว
ทุกอย่างดีหมดเลยค่ะความรักเนี่ยนะคะ
เรามาพบกับเขาเลยดีกว่าอยากเจอหน้าเขาเหลือเกินนะครับ
คุณบรีสนะครับชายหนุ่มผู้มีหัวใจพักดีต่อภรรยาครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สวัสดีครับคุณบิ๊ก

ชายหนุ่มผู้มีหัวใจพักดีต่อภรรยา
สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คุณเบสวันนี้เอาภรรยามาไหมคะ?
เอามาครับ เอามานะ สวัสดีครับ ชื่อ คุณ คุณอั๋นคุณบลีสนะครับ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคุณอั๋น
ในสายตาของเด็กหนุ่มอายุสิบเจ็ดเนี่ย
เห็นว่าสวยสวยแล้ว สวยพอเราได้คุยปุ๊บนิสัยก็คือเราเข้ากันได้อะ

มีความสุขอะพอเวลาเราคุยกับเขาแล้วอะ

เราแอบดูเขามาอยู่นานไหมคะเนี่ย

ดูว่า เดี๋ยวนะนี่ถามเล่นๆแอบดูจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย เราดู

ทำอย่างนั้นอยู่นานเท่าไหร่คะคุณ

เดี๋ยวถามคุณอันบ้างดีกว่าคุณอัน พี่อันรู้สึกยังไงตอนเขามาจีบ
แบบตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรค่ะคือแบบเดินเข้าดอกไม่ได้คิดอะไร
เขาก็มาร้องนะว่า อุ้ยห่างกันขนาดนี้นะจะเลี้ยงได้เหรอเลี้ยงได้
บอกนั่นถ้าแน่จริงซื้อข้าวมาก่อนห่อหนึ่งเขาก็ซื้อมาให้ห่อหนึ่ง เขาก็ซื้อข้าวมาให้ก่อนห่อหนึ่งตอนนั้น

เช็คเมียก่อนเลยอันดับแรก กลัวอะไรอะกลัวอะไร เช็ค กลัว ถ้ากลัวจริง ๆ ก็คือกลัวเขากลัวเขาตายเลย
ทำไมถึงกลัวภรรยาเสียชีวิตเป็นนักเป็นหนา
ก็เรารักเขาอะเนาะคำเดียวเลย

ถ้าคุณบี๊ดขาดพี่อันไปสักคนนึงเนี่ย จะเศร้าขนาดไหนคะ?

เพราะว่าจะหาคนแบบนี้ที่แบบว่า
เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะ บางทีมัน มันหายากอะครับ
แล้ว เรื่องการเงินนะครับ ในครอบครัว
เรื่องการเงินในครอบครัวทุกวันนี้ก็คือ
อย่างน้อยคือเราต้องมีให้เขาเอาไว้กินข้าวทุกวัน
ตัวเราไม่กินไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขาป่วย
เขาต้องกินข้าวแล้วก็ต้องกินยา
ผมเนี่ยเช้าจะไม่กินข้าว
จะไปกินข้าวตอนเที่ยงมื้อเดียว
ก็คือจากที่เคยเป็นแค่รอปภ.

ก็ขนขวายเรียนจนจบปริญญาตรี

ได้ทำงานในตึกที่เราเคยเป็นรอปภอยู่

บาทซึ่ง จากหนุ่มน้อยวัยสิบเจ็ดที่ไม่มีงานทำ
คบกันแล้วชีวิตดีขึ้นยังไงบ้างคุณบี๊ด

คือจากที่เหมือนแบบเราอยู่ต่ำสุด
พอได้คบกับเขาปุ๊บเขาก็
เหมือนบอกเราสอนเราว่าให้เราทำอย่างนี้อย่างนี้

ทุกวันนี้ชีวิตเราก็คือแบบ
ถึงจะไม่สูงสุดว่าดีเลิศเลย
แต่คือว่ามันก็ดีขึ้นมากว่าแต่ก่อนเยอะ

เขาดีจริงยอมรับว่าเขาดีมาก

เวลาบอกว่าบีทในบ้านนี่ใช่เป็นผัวเมียกัน
แต่ก่อนจะไปทำงานเขาจะมากราบไหว้เราทุกวัน

ให้ไปทำงานเขาจะไหว้ทุกวัน
เขาจะมาบอกแล้วก็ให้ศีลให้พรก็ไป
วัฒนธรรมดีก็เหมือนว่าตัวแทนนะ
อย่าคิดว่าเป็นเมียเมียก็คือส่วนต่างหาก
แต่เรายังไงเราต้องไม่ใช่ว่ามีเมียแก่แล้วจะมาปีเกลียว
เราก็ไม่เอาเราจะบอกสอนเขาตลอดนั่นแหละเขาจะ
เขาจะมาไหว้แล้วก็เอาไปไปขอให้เจริญนะ
สิ่งไหนที่ทำดีก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยดี

ได้ทั้งเมีย ได้ทั้งแม่ได้ทั้งครู

ในบ้านเป็นผัวเมียแต่ว่าอย่ามาปีนเกียวนะ
ปีนเกลียวนะคะ ออกจากบ้านมาขอพร
ดีดี เอ็นดูเอ็นดู

รายการของเรา เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนบาทครับ
มาดูกันนะครับวันนี้ว่าคุณบรีสนะครับตั้งใจเอาไว้หนึ่งแสนบาทต้องร้องให้ได้หกเพลง
วันนี้เรามาเริ่มต้นการแข่งขันกันที่เพลงแรกเลยนะครับนั่นก็คือเพลงที่หนึ่ง มีมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
หลายหลายหลายหลายหลายหลายหลายหลายหลายหลายหลาย
คนหญิง
อินโทรเพลงนี้คุณบริสค่ะถ้าคุณบริสเป็นแฟนรายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตคุณบริสจะทราบดีว่าเคยมีมานับครั้งไม่ถ้วน
บ่อยมากเลยทีเดียวนะครับ

เคยร้องนานมาก ปีสามเก้า
ปีสามเก้าได้ทบทวนมาบ้างไหมคะก่อนจะมารายการของเรา

ฟังผ่านผ่านอย่ากังวลค่ะอย่าเพิ่งกังวลเพลงนี้เป็นเพลงแรกเท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่ชัวร์ตัวช่วยใช้ได้เลยตั้งแต่เพลง

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับคุณบรีสนะครับผู้แข่งขันของเรา
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

บานต่างว่าจะรัก ไม่เปลี่ยนแปลชั่วการหากใครผิดคำสาบาน ให้มีอันเป็นไป
พ้นผ่านครั้งนั้นไม่นานต่อมา
โออานิจจา ฝ่ายสาวก็แปลพันใจ
กลับมอบความรักให้กับชายอื่นไป
หนุ่มหนึ่งเขาตรอมใจ
ชอกช้ำมายา
โม หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เอง
อยากจะตะเบงเปล่งเสียงร้องไห้
มาถอนสาบานต่อหน้าย่าโม
ด้วยใจสุดช้ำเซโซ
เหมือนคนจวนสิ้น
ใจ
ย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี
อย่าให้มีคืนคมระทมอันใด
ลูกสุดแสนรักอยากให้เธอสุขใจ
อย่าโกรธแค้นเคืองใด
ลูกขอรับไว้ผู้เดียว เสียงดีมากเลยนะครับคุณบรีสนะครับเสียงขึ้นจมูกหน่อยๆนิดๆมีเสน่ห์จริงๆ
ร้องไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณบี๊ด โล่ง โล่งเนอะ
ตอนที่ก่อนจะมาได้เป็นแฟนก็ใช้เพลงร้องจีบนะคะ
ตอนนี้สุขภาพไม่ดีก็มาร้องเพลง
เพื่อหาตังค์ไปรักษาสุขภาพพี่อันอีก
ทุกอย่างชีวิตรักของสองคนนี้
ก็มีเรื่องของเสียงเพลงเข้ามาเป็นส่วนร่วมด้วยนะคะ
ขอให้คุณแฟนของพี่อันนะคะโชคดีนะคะนะคะ
ขอให้ผ่านฉลุยไปได้ในเพลงแรก
จะได้มีเงินตั้งต้นเอาไปรักษาดวงตาของคุณภรรยานะคะ

มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณบรีสนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่ง มูลค่า
หนึ่งหมื่นบาท คุณบรีส ร้อง ได้ครับ